เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างผลิตเป็นแค่แค่ตัวอย่างเองนะครับ

เป็นความคิดของคุณเสมอว่าเหรียญจะเป็นคนเลือกเจ้าของด้วยตัวเขาเอง
เรามีบุญที่จะได้มันก็จะมาหาเอง
เหรียญทองคำที่มีมูลค่าสูงที่สุดในล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยนะฮะ
เหรียญทรงผนวด ถามว่าเหรียญเนี้ยเดี๋ยวนี้มูลค่าเท่าไหร่

คือหมายถึงยังไม่รู้ว่า ราคาที่จะจบที่เท่าไหร่ยังไม่

เคยมีคนเสนอราคามาประมาณสิบล้านใช่ไหม

สำหรับเรื่องราวของสิ่งที่พิเศษสุดที่มูไนท์จะนำเสนอ

ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านลงพระปรมาภิไธย

เป็นการ์ดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวท่านจะทรงทำ
ส่งไปให้กับพระประมุข
เป็นการ์ดที่ที่ทรงคุณค่าคือไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้